มาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะ เรื่องนี้ราคาแท็กซี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ช่วงวันสองวันนี้เป็นข่าวเป็นคราวเลยเพราะว่าเด็กหนุ่มจากสงขลา
เขามากรุงเทพครั้งแรกแล้วก็จะเดินทางจากหมอชิดไปรังสิต
โดนเรียกเก็บค่าแท็กซี่ไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็คือคนละเก้าร้อย
ทีนี้ความคืบหน้าเมื่อวานนี้ฝากฝั่งของรถแท็กซี่
ทั้งพ่อและลูกที่ขับรถแท็กซี่เนี่ยมาพบกับเจ้าหน้าที่ที่กรมการขนส่งทางบกแล้ว
ก็ถือว่ามีความผิดนะคะโดนปรับด้วยนะคะปรับไปทั้งหมดสี่พันบาท
เรื่องนี้รูปนี้เลยค่ะเป็นรูปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
หนุ่มชาวสงขลาเขาจะมาสอบ
เสร็จแล้วก็เรียกรถแท็กซี่จากหมอชิดจะไปรังสิต
แล้วแท็กซี่คันนี้เลยคุณผู้ชมเขียวเหลืองเนี่ย
ทะเบียนมมดชดาสามหกสามศูนย์กรุงเทพมหานครเนี่ย
เรียกเก็บไปค่าโดยสารในเก้าร้อยบาทต่อคน

แล้วจำได้ไหมที่มันเป็นข่าวเป็นคราวนะ
เพราะว่านักข่าวของช่องเวิร์คพอยต์เขาก็มาโพสต์บอกว่าเนี่ยหลานผม
หลานผมเองผมจะเอาเรื่องผมจะเอาความ
พวกคุณปล้นเด็กปล้นเงินเด็ก
แล้วก็พาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิตนั่นเองนะคะ
ทีนี้เมื่อวานช่วงสายสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยค่ะ
ทางด้านนายประจันสิงหอนอายุ หกสิบสาม ปีที่เป็นเจ้าของรถแท็กซี่
แล้วก็มีชื่ออยู่ในรถแท็กซี่นี่แหละ
ตอนแรกนะนึกว่าคนนี้เขาเป็นคนเรียกเก็บเงิน
แต่ปรากฏไม่ใช่มาพร้อมกับคนนี้ค่ะคือลูกชาย
นายสุภโชคสิงหอนอายุสามสิบหกปี
นายสุภโชคนี่แหละเป็นคนขับรถในวันที่เกิดเหตุ
ก็มาพบกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็ลูกชายเนี่ยนะก็เล่าให้ฟังบอกว่ารถแท็กซี่นี้เป็นชื่อของพ่อผม
แต่ว่าพ่อผมเนี่ยเป็นอมพลึกคือมีอาการชาทั้งมือแล้วก็เท้าข้างซ้าย
ผมก็ขับรถแท็กซี่ไม่ไหวแล้วนะฮะ
ก็ต้องส่งต่อหน้าที่ส่งต่ออาชีพให้ผมนะฮะ
ถูกต้องผมก็มาขับหาเงินได้ สามสี่ ปีแล้ว
แล้ววันที่เกิดเหตุช่วงประมาณเก้าโมงเช้า
ผมก็กำลังจะขับรถกลับเข้าบ้านแถวรังสิต
แล้วก็แวะมาจอดแถวสถานีขนส่งหมอชิด
แล้วมาเจอเด็กหนุ่มผู้เสียหายสองคน
ผมก็เลยเดินไปถามจนผมรู้ว่าน้องทั้งสองคน
จะไปแถวรังสิตก็เออเป็นทางเดียวกับที่บ้านเลย
ก็เลยเสนอราคาคิดราคาแบบเหมาจ่าย
ซึ่งตอนนั้นคิดไปเก้าร้อยนะ
คือพูดกับผู้โดยสารบอกเหมาจ่ายแล้วกันเก้าร้อยบาท
แต่พอไปถึงปลายทางบอกกับผู้โดยสารอีกแบบหนึ่ง
บอกว่าไอ้ที่เก้าร้อยเนี่ย ต่อคนนะ ต่อคน
ดังนั้นมาสองคนใช่ไหม
คือน้องเขาก็ไม่รู้อะนะว่ามันจะต้องราคาเท่าไหร่

น้องไม่รู้ระยะทางไงมันใกล้มันไกลแค่ไหน
ระหว่างหมอชิดถึงรังสิตนะก็ยอมจ่ายไป๑,แปดร้อยบาท
จะพูดอะไรได้นั่งมาถึงปลายทางแล้ว
แต่ทีนี้คุณเมื่อวานนี้ตอนที่เขาไปพบพนักงานสอบสวน
เขาให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้บอกว่าตอนนั้น

แล้วน้องสองคนเขาก็ไม่เห็นท้วงอะไรผมเลย
ก็เลยคิดว่าไม่มีปัญหาคิดว่าน่าจะเป็นความยินยอม
แล้วผมเนี่ยไม่ได้จะโกงนะเพราะคุยราคาไว้เรียบร้อยแล้ว

ทีนี้พอมันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์
ครอบครัวผมแม่ผมพ่อผมก็ป่วยอยู่

เลยอยากออกมาชี้แจงอยากขอโทษสังคม
แล้วก็ขอโทษน้องผู้เสียหายทั้งสองคนด้วย
ส่วนเงินเนี่ยเงินค่าโดยสาร
ถ้าเกิดอยากได้คืนเอ้าผมยินดีคืนให้
เขาบอกแบบนี้เอาไปฟังเสียงหน่อยนะคะคนขับรถค่ะ
ยอมรับว่าเออโอเคผมเป็นราคารถขับเมามาอยู่แล้วครับ

เพราะผมต้องจ่ายค่าทางด่วนค่าอะไรเข้าบ้าน

ก็เห็นน้องเขาไม่ได้พูดอะไร

ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่ความเต็มใจของลูกค้า

เราแค่ถามเราก็แค่บอกเขาเออประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านั้นเอง
เขาก็เขาไม่ได้ว่าอะไร

เขาก็ไม่ได้เรียกร้อง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนี่แหละนะฮะ

คือก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้คำว่าเก้าร้อยเนี่ย

น้องผู้เสียหายบอกว่าโชเฟอร์เขาเรียกคนละเก้าร้อยบาท

จริงก็บอกราคาเหมาจ่ายเก้าร้อยแล้วเขาให้มา หนึ่งพันแปดร้อย เอง
เป็นความเข้าใจผิดของน้องสองคนเองหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่ารับมาแล้วก็เลยตามเลย
ค่ะทีนี้ด้านนายสมชัยราชแก้ว
หัวหน้าฝ่ายตรวจการกรมการขนส่งทางบก
ก็มีการสั่งดำเนินคดีนะคะสามข้อหากับทางด้าน
โชเฟอร์แท็กซี่ปรับ สี่พัน บาท
ข้อหามีอะไรบ้างหนึ่งไม่ใช้มาตรค่าโดยสาร
อันนี้ปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาทก็คือไม่กดมิเตอร์ค่ะ
ข้อหาใบขับขี่รถยนต์สาธารณะหมดอายุ
อันนี้ปรับสูงสุด สองพัน บาท
แล้วก็สามข้อหาไม่จัดส่งประวัติผู้ขับรถ
ให้กรมการขนส่งทางบกเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารถเป็นชื่อของพ่อ
แต่พ่อไม่ได้มาขับให้ลูกมาขับ
ทีนี้ก็เลยส่งตัวลูกคนขับรถเนี่ย
นายสุภโชคอบรมกฎระเบียบการให้บริการสามชั่วโมง
ถ้าเกิดว่าพบว่าทำผิดแบบนี้ซ้ำอีกเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะพิจารณาลงโทษตามกฎหมาย
อย่างเด็ดขาดต่อไป เอ๊ะแต่ข่าวออกมาตอนแรกที่พูดว่าไอ้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย ครับ
เขาได้จริงสามร้อยอีกพันห้าเนี่ยเป็นให้ในหน้าหัวคิวอะไรแบบนี้
ให้ผู้มีอิทธิพลในหมอชิดหรือเปล่า

ถ้ามีนายหน้าถ้ามีผู้อิทธิพลเรียกเก็บเงินจากแท็กซี่จริง
และเก็บไม่ใช่น้อยนะเก็บเยอะขนาดนี้ด้วย

แท็กซี่มิเตอร์ก็ต้องกดมิเตอร์ไปตามระเบียบนะคะ